ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีชายชาวจีนนะครับถูกเพื่อนร่วมชาติฆ่า
แล้วก็นำศพนั้นไปยัดกระเป๋ายนทิ้งแม่น้ำปิงที่กำแพงเพชร
ล่าสุดญาติของผู้ตายเดินทางมาจากเมืองจีนมาทำพิธีที่จัดงานศพ
แล้วก็เตรียมนำกระดูกนั้นกลับประเทศไป
งวอนว่าขอให้ตำรวจไทยนั้นจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ยกแก๊งแล้วก็ประหารชีวิตไปเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุการตายก็เป็นการโดนของแข็งทุบที่ไทยทอยแล้วก็ขาดอากาศหายใจ
จนเสียชีวิตไปดูคลิปขณะที่ญาติญาตินั้นไปรับศพประกอบพิธีกันหน่อยครับ
นี่ฮะก็คือภรรยาแล้วก็น้องสาวของผู้ตายคือนายหวังจุ้นอายุ สามสิบ ปีก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
ที่ถูกคนร้ายมัดมือมัดเท้าฆ่ายัดกระเป๋าแล้วก็เอาไปทิ้งที่แม่น้ำปิงที่กำแพงเพชร
ครอบครัวเดินทางมาที่เมืองไทยครับร้องไห้ปานจะขาดใจนะฮะเรียกชื่อผู้ตายตลอด
ก็จุดทูปเป็นการไหว้ศพเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็มาประกอบพิธีชาปนกิจศพที่ไทยนี่แหละครับ
ที่วัดบ่อสามแสนตะบลหนองปริงที่กำแพงเพชร
หลังจากเมื่อคืนนี้ครอบครัวนั้นได้รับศพกลับมาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็นำไปผ่าชนสูตรรอบที่สองแล้วก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลสวดหนึ่งคืน
นะครับนายวัชชานนทนโชธชยาภานะฮะที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
แล้วก็เป็นญาติของผู้ตายก็บอกว่าสภาพจิตใจของครอบครัว
นายหวังจุ้นนั้นค่อนข้างแย่มากนะฮะ
โดยเฉพาะพ่อแม่ของผู้ตายเองเพราะว่าลูกชายนั้นเป็นลูกชายคนเดียว
ญาติเนี่ยทำพิธีปุ๊บก็จะมีการนำกระดูกกลับไปประกอบพิธีที่จีนด้วยในวันพรุ่งนี้
แต่ยังต้องรอความชัดเจนจากพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
เพราะว่าถ้าเดินทางกลับจีนไปแล้วแล้วมีปัญหาเรื่องของการประสานงานมันจะลำบาก
เรื่องของคดีคงคดีความก็ต้องรอกันก่อน
ซึ่งครอบครัวของนายหวังจุ้นนั้นก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเดินทางมาทำงานที่ไทยครับ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำงานอะไรนะ
เพราะเดินทางมาหลายประเทศแล้วก็ไม่เคยรู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับขอให้ตำรวจไทยจับคนร้ายให้ได้ยกแก๊งแล้วก็ขอให้ลงโทษประหารชีวิตสถานเดียวนะครับ
ขณะที่ผลการผ่าพิสูจน์ก็อย่างไม่เป็นทางการจากสถาบันนิติเวศก็พบว่า
ผู้ตายเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็ถูกของแข็งทุบที่ท้ายทอยที่ข้างหลังจนเสียชีวิตด้วย
ซึ่งใกล้เคียงกันกับผลชนสูตรของโรงพยาบาลพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกที่ตรวจไปก่อนหน้านี้
สามีเขาเนี่ยถูกถูกฆ่าด้วยเรื่องอะไรนะตอนนี้เขาเขาเขา
เจอกัน ตอนที่จุดตรุษจีนนะเพราะว่าสามีเขาก็ เดินทางไปทำงานตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มาทราบอีกทีหนึ่งตอนที่ สถานทูตไทยที่ที่คุนหมิงนะฮะโทรแจ้งให้เขาทราบ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจเมืองย่างกุ้งของพม่าสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ฆ่านายหวังจุนได้สองคนเขาหนีไปฝั่งนู้นแหละครับ
จากทั้งหมด สี่ คนก็คือนายจินเซินอายุ สามสิบเอ็ด ปี อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊ง แล้วก็ในฟานกังกังอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
ล่าสุดเมื่อบ่ายที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากก็เดินทางไปรับตัวทั้งสองคนที่ฝั่งของจังหวัดเมียวดีของพม่ากลับมาที่จังหวัดตากนะครับ
โดยมีพลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีด้วย
แล้วก็ไปสอบประคำเบื้องต้นด้วยตัวเองนะฮะรวมทั้งมีการทำพิธีการบางอย่างด้วยครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปยังท่ากาศยานแม่สอดหลังเก่า
คาดว่าจะมีการนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปสอบปากคำที่กำแพงเพชรซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุต่อไปครับ